แต่ว่าสถานที่ต่อไปที่จะพาไปเนี่ยแปลกค่ะคุณผู้ชมรู้จักถ้ำนาคาไหมคะ
ถ้ำนาคาเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดบึงกาลเลยนะคะ
แต่ล่าสุดฮือฮามากเพราะเขาบอกว่าพบกับลักษณะของหินที่คล้ายกับหัวของงู
เหมือนไหมคะ?
คือก่อนหน้านี้เราเห็นแต่เหมือนเป็นส่วนลำตัวมันเนอ
ใช่แต่เนี่ยค่ะดูนะคะเหมือนมีปากมีตามีลักษณะคล้ายกับงูจริงด้วยค่ะ ครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเขาพบเนี่ยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยให้มาตรวจสอบกัน
ซึ่งบริเวณนั้นอย่างที่เราเห็นเลยมันจะมีน้ำไหลลงมาด้วยแบบนี้ค่ะ

ทำให้หลายคนที่มาเที่ยวกันก็มาถ่ายรูปกันบริเวณนี้เยอะเลยนะคะ
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ที่มาของชื่อถ้ำค่ะก็มาจากลักษณะตามรูปทรงที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ครับ
หินแล้วก็ผนังถ้ำเนี่ยลักษณะจะคล้ายกับพญานาคหรืองูขนาดใหญ่
ที่กำลังนอนขดตัวอยู่เห็นไหมเหมือนมีเกล็ดนะอ่า
ชาวบ้านก็เลยเล่ากันสืบทอดมาว่าถ้ำนาคาแห่งนี้มีตำนานค่ะ
เป็นตำนานเกี่ยวกับพญานาคหรืองูใหญ่ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน
เพราะได้ไปทำผิดจารีดไปมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับมนุษย์

ในขณะที่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของกรมทรัพยากรธรณี
ก็ได้ทำการสำรวจถ้ำเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาถ้ำแห่งนี้
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ในทางธรณีวิทยาต่อไปด้วย ครับ
นายชัยพรสิริพรภัยบูลผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำและนักธรณีวิทยา
กรมทรัพยากรธรณีเนี่ยนะคะเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
ถ้ำนาคานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินทรายชื่อภูลังกา
เป็นหินที่อยู่ในยุค เจ็ดสิบ ล้านปีที่แล้วค่ะ
มันต้องเป็นยุคไดโนเสาร์ ใช่หรือว่าช่วงท้ายๆของโลกยุคไดโนเสาร์เลยคุณชนะแล้วก็ทำให้หินทรายบริเวณนี้เนี่ยนอกจากจะมีความ เงา มีความเงาวับแล้วเนี่ยนะเนื้อหินก็มีความเป็นเนื้อเดียวกัน
เหมือนมีเนื้อที่เชื่อมต่อกันแล้วก็มีความพลุนคล้ายกับเกล็ดของพญานาค
ซึ่งมีผลสำคัญต่อการเกิดลวดลายนั่นเอง
ส่วนตัวถ้ำพญานาคาถ้ำนาคาเนี่ยนะคะที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนลำตัวพญานาคเนี่ย
มันเกิดจากการยกตัวของแผ่นดินในภาคอีสาน
ทำให้เกิดรอยเว้าผนังถ้ำที่มีลักษณะนูนแล้วก็โค้งออกมา
แล้วก็ขั้นสลับด้วยผนังหินที่โค้งเว้าเข้าไป
จากนั้นก็เกิดการกัดซ้อค่ะที่มันเป็นวัฒนาจักรในยุคน้ำแข็งกับยุคโลกร้อนเนี่ยแหละค่ะ
ในอดีตที่เกิดสลับกันเป็นวงรอบทุกหนึ่งแสนปี
จนทำให้เกิดเป็นถ้ำนาคาที่มีลักษณะแบบนี้ในปัจจุบัน

ศาสตร์ด้วยเพราะว่าบางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นความเชื่อเป็นถ้ำของพญานาคด้วย
หรือเป็นพญานาคที่ถูกสาปใช่ไหมเป็นความเชื่อชาวบ้าน ไปเที่ยวได้ใครอยากจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูลังกานี้นะคะคุณผู้ชมไปเที่ยวได้แล้วเขาจำกัดคนเข้านะ วันละห้าร้อยคนนะคะเข้าชมได้ครั้ง แล้วไปเที่ยวได้ยัง อืม
ไม่เกินห้าสิบคนเท่านั้นค่ะ มันเป็นเรื่องที่ล่าสุดจริงๆที่เราพบส่วนหัวคือมันอยู่ในป่าแล้วเขาเพิ่งจะเจอ